ไปดูเรื่องนี้เรียกว่าบัญชีม้า
หรือว่ากลลวงต่างที่มิจฉาชีพคุณมาทำเนี่ย
มันจะต้องมีตัวกลางที่ทำให้เกิดเรื่องนี้
มันต้องมีบัญชีซึ่งต้องบอกเลยว่ากฎหมายเขาเอาผิดแบบชัดเจนจริงจริงนะคะ

ปรับด้วยนะคะติดคุกด้วย อย่างนี้เลยครับผม
คือต้องบอกว่ารองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องของพรกร.
มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศ สองพันห้าร้อย
แล้วก็กฎหมายที่ต้องบอกว่าเริ่มมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ
ก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องมีการคุยกันหลายหน่วยงานเพราะว่าเรื่องนี้ค่ะ เรื่องใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นถึงทางกรมตำรวจเองนะคะ
แล้วก็กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงการคลังก็ต้องมาคุย
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องมีกศธชก็ต้องมา
กรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
สมาคมธนาคารไทย สมาคมสถาบันการเงินของรัฐ
อันนี้ต้องมาหมดเลยเพราะต้องมาหาแนวทางดำเนินการที่จะป้องกันในเรื่องนี้

ทีนี้ต้องบอกว่าเมื่อกฎหมายมันออกมาแล้วมันมีผลแล้วเนี่ย
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนถูกมิจฉาชีพหลอกลวงอะไรกันมาเนี่ย
สามารถที่จะติดต่อนะคะศูนย์แจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพของธนาคารเนี่ย
เพื่อที่จะระงับบัญชีได้แบบทันที แล้วก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม ครับ
เพราะปกติก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหพอมันมีเหตุการณ์ขึ้นมา
โทรศัพท์ไปธนาคารบอกต้องไปแจ้งความนู่นนี่นะ

ต้องตอนนี้ใช้วิธีการโทรศัพท์ไปตามเบอร์ขึ้นอีกทีได้ไหมคะคุณผู้ชม
จะได้มองทันคือตามธนาคารที่คุณมีบัญชีอยู่นั้น
แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรโทรศัพท์ไปตามนี้เลยนะคะเขามีศูนย์รับแจ้งอยู่
ซึ่งก็จะเป็นกลไกให้ระงับความเสียหายได้แบบทันท่วงที
โดยตอนนี้มีธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารของรัฐรวม สิบห้า แห่งได้เปิดศูนย์แจ้งเหตุเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูผลของกฎหมายที่เขาบอกว่ามีผลทำให้เจ้าของไอ้ตัวที่เป็นแบบเปิดบัญชีม้าเนี่ย อ่า

คือมีโทษอาญาหนักก็คือจำคุกสามปีหรือปรับสามแสนบาท หรือ ทั้งจำทั้งปรับ โอ้ โห ครับ
รวมถึงบุคคลที่แบบว่าเป็นธุระจัดหา โฆษณาหรือว่าขายข่าวด้วยประการใดๆ อืม
เพื่อให้มีการซื้อขายเช่าเหมือนมีตัวกลางเขาเรียกเหมือนเหมือนเป็นในหน้า
ที่ไปหามาถ้าจับได้คุณโดนเหมือนกันหรือว่าให้ยืมบัญชีเงินฝากไป
บัตรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆตลอดจนหมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะคะ

หมายเลขเขาเอาไปใช้คุณโดนเหมือนกันนะอย่างนี้
ถ้าเกิดผิดนะก็มีโทษอาญาหนัก
ก็คือจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี
หรือปรับไปเลยค่ะตั้งแต่ สองถึงห้าแสนบาท

ทีนี้ประชาชนท่านไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ย
ถูกหลอก ถูกหลอกลวงไป
ก็คือให้รีบโทรไปที่ศูนย์แจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพธนาคาร
ที่บอกว่าท่านมีบัญชีอยู่เพื่อที่จะระงับ
หรือสำหรับใครที่แบบเริ่มรู้ตัวเองแล้วตอนนี้ว่า
เฮ้ยมีคนเคยมาขอบัญชีฉันไป

คุณโดนนะคะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดเลยตอน

ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มีบัญชีม้าเกิดขึ้นเนี่ย

ใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือน

ทางตำรวจบอกว่าเจ็ดวันรู้เรื่อง

ทางธนาคารก็จะรีบอายัดทันที

ในการทำคดีก็จะเร็วขึ้นด้วย นะครับ ฮะ